เขาบอกว่าบาฟฟาโลหรือเจ้าควายเผือกนะฮะที่สุโขทัยที่วัดพลายชุมพล
โอ้โหเขาตกลูกออกมาน่ารักเชียว
ดูดิ ดูอันนี้มันยิ้มหรือมันบึ้งใส่เนี่ย น่ารักอะ มันงื้อทำเงี้ย นั่งงงง
เล่าให้ฟังแบบนี้เจ้าภูนทรัพย์ฮะเป็นแม่ควายสีขาวเผือกแห่งวัดพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
กำลังนอนเล่นอยู่กับลูกมันสบายใจเฉิบเลย
โอ้โหเพิ่งจะลืมตาดูโลกเมื่อเช้าวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนำเจ้าภูนทรัพย์เนี่ยควายเผือกตัวใหญ่นั่นน่ะนะ
ตอนนั้นน่ะเจ้าภูนทรัพย์มันตั้งท้องด้วยแต่
ชาวบ้านจะเอาไปขายให้โรงฆ่าสัตว์ด้วยความที่ตัวท่านสงสาร
มีจิตเมตตาไงก็ขอบินทบาทไทยชีวิตมันมา
แล้วนำมาเลี้ยงดูแลที่วัดแห่งนี้กระทั่งมันตกลูกออกมาก็เลยตั้งชื่อ
ให้มันคล้องจองกับตัวแม่ว่าเจ้า พูนเพิ่ม อ๋อ
แม่ชื่อภูนทรัพย์ลูกชื่อภูนเพิ่ม ชื่อดีมีมงคล
ชาวบ้านที่รู้ข่าวมาเลย มาดูความน่ารักอย่างเดียวไม่พอ ค่ะ
วิเคราะห์หาของดีของเด็ดด้วย อะก็ว่ากันไปในช่วงที่แบบว่ามันตกลูกอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเขายังบอกอีกนะว่า
เรื่องน่ายินดียังมีอีกเพราะว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าชะบา
แม่ควายเผือกอีกตัวที่เนี่ยก็ตกลูกควายเผือกมาอีกหนึ่งตัวเป็นเพศเมียซะด้วย
เพื่อนกัน เออดูน่ารัก ก็เลยได้เห็นสองตัว นั่งยิ้มอย่างนี้
น่ารักเนอะ โอ้โหเอาคุณดูแล้วกัน
เนี่ย เออดูมันน่ารักนะ นั่งเหมือนหมาเหมือนแมวเลยนะ
จมูกชมพู ก็เหมือนเศรษฐี
เหรอแมวของคุณน่ะนะ แมวดิฉัน
ท่าทางมันเหมือนมันเป็นสีเผือกไงสีขาวไง เออแมวน้องใบตองสีขาว
ค่ะ แล้วทำหน้าบึ้งๆอย่างนี้ด้วย เออ ใช่หน้ามึนๆอย่างนี้แหละ
น่ารัก อะ อันนี้มัน ยิ้มมันพยายามยิ้มแล้ว
มันพยายามแล้วใช่ไหม ทำไมคุณรู้ มันได้แค่นี้
ผมก็เคยทำได้แค่นี้เหมือนกัน น่ารักมาก